ติดตามข่าวการเมืองกันหน่อยดีกว่านะคะ
เรื่องไหนจะหุ้นสื่อนายกโหวตได้ไม่ได้พักร่วมยังไงต่างนานา
ตอนนี้ลามมาถึงเรื่องนโยบายแล้วนะคะ
เห็นบอกว่าไปต่อไม่ได้เอ๊ะมันยังไงกันแน่
วันนี้เลยต้องมีการชี้แจงจากทางพักเพื่อไทยนะคะ
ดรเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ
ในฐานะกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยก็เลยต้องออกมาชี้แจงให้มันชัดเจนไปเลยว่า
แต่เราใช้คำว่าชะลอชะลอแปลว่ายืดระยะเวลาออกไปก่อน
เพราะต้องมีการเจรจากับภาคแก่นำจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
ถามว่าทำไมต้องชะลอด้วยสองเหตุผลใหญ่
คือข้อจำกัดด้านงบประมาณค่ะ
ต้องใช้งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
แต่นโยบายด้านสวัสดิการของพรรคก้าวไกลใช้งบ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ซึ่งทั้งสองนโยบายนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายที่ไม่ใช้วิธีกู้เงิน
แต่จะใช้งบในระบบงบประมาณ
ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้งบก้อนเดียวพร้อมกันได้
เพราะมันจะเป็นจำนวนเงินมหาศาล
อีกทั้งผลการเลือกตั้ง พักเพื่อไทยไม่ใช่พักแก่นำจัดตั้งรัฐบาลไงคะ
เราจะมาดึงดันว่าจะต้องใช้นโยบายนี้เลยเนี่ยมันก็ไม่ได้

เพื่อไทยก็มีหน้าที่ชี้แจงให้พักแก่นำเห็นว่านโยบายนี้
เป็นนโยบายที่สำคัญและตอบโจทย์ประเทศ
กระตุ้นเศรษฐกิจและความจำเป็นในการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล
เพื่อสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลให้เกิดขึ้นในประเทศ
มันก็เลยต้องมีการเจรจากันก่อน
ที่ผ่านมาก็มีการหารือแบบไม่เป็นทางการแล้ว
และจะหารืออย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ
อยากให้ประชาชนทุกคนเข้าใจตรงกันตรงนี้ว่า
ตอนนี้เรากำลังจัดตั้งรัฐบาลเพื่อประชาชน

ต้องเดินไปสู่จุดนั้นด้วยความละมุนละม่อม

เพื่อไทยไม่ใช่พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เกียรติพรรคแกนนำเขาด้วย ในการแถลงเมื่อวานเราไม่ได้ใช้คำว่ายุติ เราไม่ได้ใช้คำว่าพับ แต่ผมใช้คำว่าการชะลอ
เพื่อการเจรจาอย่างมีวุฒิภาวะในที่สุดแล้วครับ มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะต้องเลือกระหว่างนโยบายด้านสวัสดิการกับ Digital Wallet ก่อนอื่นผมไม่อยากให้ตัดประเด็นที่ว่าเราจะไม่ทำนโยบาย
ผมเรียนชัดเจนว่าเราอยู่ในช่วงของการเข้าสู่การเจรจาและ
แต่พรรคเพื่อไทยในฐานะที่ไม่ใช่พรรคแก่นำ
เราจะเข้าสู่การเจรจาโดยการให้เกียรติพรรคแกนนำ
เราก็หวังในการที่จะเห็นในระยะต่อไปครับ
ที่เมื่อมีงบประมาณเพียงพอ
เราก็จะมาเริ่มสร้างสิ่งนี้ขึ้นด้วยกัน